พรหลวงพ่อช้างที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จุกกระเชออยู่ศรีราชาชนบุรี

แม่นกวานิดาแล้วก็ลูกสาวค่ะบูมชายาภา
รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มสุดหล่อปังปอนอัครวุฒิค่ะ
บูมนี่นะก็ร้องเพลงถวายเสียงกับหลวงพ่อช้างด้วย
แล้วก็ชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมบุญในวันสงกราน

นอกจากนี้ค่ะพี่ใจแอ้นแหมรำซะสวยเลย
ไปไหว้ขอพรท้าเวสวรรณด้วยค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกราน
และแน่นอนว่าพอพี่ใจแอ้น
เดินทางไปทำบุญนั่นน่ะนะฮะ
แกจะขอโชคขอลาบมาฝากแฟนนักเสี่ยงโชคกันด้วย

ไฟแชคก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่แหม

คุณผู้ชมไม่ต้องรอรุ้นนะเราบอกเลย
มันเลขบ้านอีกแล้ว
ใช่ แล้วเบิ้ลเจ็ดเจ็ดน่ะ อืม มาเลขเบิ้ลอีกแล้วคุณผู้ชม เออมาอีกแล้วนะคุณผู้ชม
และอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาวัดจุกเชอแล้วจะต้องมาไหว้ก็คือ
เสือจงเจริญพยักษ์ราชา
ใจแอ้นบอกว่าไปไหว้ขอพรมาแล้วค่ะ

อุ๊ยเหรอเลขแปดเลยเหรอ
ดิฉันยังมอง นี่ไงเห็นเป็น เลขแปดเลขหนึ่งมา

บอกว่าไปขอพรกับพี่เสือจงเจริญ
ขอปุ๊บมันปังปั๊บไปดูกันหน่อยค่ะ

ราชาครับจับตา
ผมมีโชคมีลาภมาฝากครับ ไม่รู้นะ เลขบนหลังเสือครับ เสือจงเจริญ เสือพยัคฆราชาครับ

ยังไงหนึ่งแปดหรือแปดหรือสามไทยอะไร

สามไทยอยู่ซ้ายเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย

เธอถ้าเป็นสามแปดแปดสามเนี่ย
ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เราอ่านข่าวกันมาเนี่ย
เลขดังมาก
เล็ก ตุ๊กแก ดิฉันใช่ไหมจริงหลายรอบแล้วนะ เออเล็กตุ๊กแกฉันอะ

ผีหนูเล็กก่อนบายผีเต้ากันยาย
วัดเจดีนครศรีธรรมราชพี่น้อง

ไปแก้บนด้วยสิ่งของที่ไอ้ไข่ชื่นชอบ

ชุดเชิดอะไรก็ว่าไปตามเด็กนะเขาชอบอะไรกัน

ประทัดนะฮะภาษาใต้เรียกอะไรรู้ไหม จุดลูกทัดให้หู อือ นะคะ ค่ะ เอา ลูกทัด
จุดไปเลยคุณผู้ชมค่ะแสนนัดโอ้โหแสดงว่าแกขออะไรมาปังเลย
และแน่นอนว่าถวายเสร็จแล้วจุดให้มันดังดังให้ร่อยถี่นะฮะ
ซึ่งนักเสี่ยงโชคบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงจุดลูกทัดเสร็จแล้วนั้น

พี่หนูเล็กแกโชว์ปลายประทัดให้แลเลยเรียบร้อย
ว่าโชคลาภปังตัวเลขแถวบนก็คือสามสี่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ส่วนแถวล่างก็คือแปดห้าไอ้ยะเลขแปดมาแล้ว สามแปดเหมือนกันเห็นไหม
แปด เอาลาว เอาเหลวลาว
คุณผู้ชมจากนักแสดงพี่หนูเล็ก
ก่อนบ่ายข้ามฝั่งมาที่นักร้องลูกทุ่งกันบ้างดีกว่า

เมื่อวานนี้เขามีคิวไปแสดงคอนเสิร์ตเนื่องในวันสงกรานที่

ไปไหว้หลวงพ่อตาตนพระพุทธรูปแบบขอมอันเก่าแก่ในวัดค่ะ
เขาเล่าขานกันนะว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาบนบานขอพร
มักจะสมหวังดังใจ เอาล่ะ
ซึ่งสาวนุ๊กก็เลยอะถือโอกาสนี้ขอพรให้เพลงใหม่ของเธอ
เพลงที่มีชื่อว่าพร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้
ทำแบบนี้สิ ไปซ้อมก่อนในยู

เพลงนี้ต้องเคยผ่านหูคุณผู้ชมมาบ้างแล้วแหละ

ขอพรเรื่องงานเสร็จแล้วยังไงต่อดี

เลขอะไรคุณ ได้เลขอะไรรู้ไหมสามสองหนึ่ง สามเหลวลาว สามเหลวลาว
แล้วสามสองมันก็เลขช่องเราอุ้ยมันก็บังเอิญหลายบังอยู่นะ
คุณผู้ชมไปกันต่อตัวเลขยังไม่จบค่ะจัดมาให้แบบจุกคุณผู้ชมค่ะ
ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนี่ตอนนี้หลายคนบอกเขาว่าพี่ยิ่งยงเนี่ยนะ
กลายเป็นเจ้าพ่อไปแล้วเพราะอะไรเพราะมีแต่เรื่องตัวเลขมาฝากแฟนอยู่ตลอดเลย
ล่าสุดนี่ค่ะเดินทางไปไหว้บรรพบรุษที่สุสานก็ได้จุดประทัดตามความเชื่อเพื่อ
ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปและแน่นอนไม่ต้องห่วงระดับพี่ยิ่งยง
เอาเลขปลายประทัดมาโชว์ให้ดูไหนขอดูหน่อยค่ะ อืม
เลขปลายประทัดคุณผู้ชมนี่ดูนะแถวบน สี่ สาม เจ็ด แถวล่าง เก้า หก เป็นยังไง
ก็ยังวนยังเวียนกันอยู่ที่เลขสามนะคุณผู้ชมนะ
ไปต่อค่ะปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์และเอมิรานี่
คนนี้นะคุณผู้ชมเขามีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาค
เขาเดินทางไปทำบุญใหญ่ด้วยการตั้งโต๊ะถวายเครื่องบวงสวง
และสาวเอ๋เนี่ยยังได้ตั้งใจมารำวงสวงถวายองค์พญาศรีสัตนคราช
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมอีกด้วย
โดยสาวเอ๋เนี่ยเธอก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดไทยที่สวยงามคุณผู้ชมดูเอานะ
สวยจริงใช่แล้วก็มารำถวายปู่พญานาค
พร้อมกับนางรำอีกสองคนทางด้านหนุ่มก๊อตเองก็มาถวายเสียงให้กับพ่อปู่พญานาค
ผ่านเพลงนาคานาคาราชด้วยความศรัทธานะ
โดยสาวเอ๋บอกว่าการมารำถวายในครั้งนี้เนี่ยนะ
ตัวเธอตั้งใจมารำถวายองค์พญานาคเนื่องในวันปีใหม่ไทยนั่นแหละ
แล้วเจ้าตัวก็ยังเชื่อว่าที่ทุกวันนี้ธุรกิจของตัวเองประสบความสำเร็จเป็นเพราะอะไร
ก็เป็นเพราะว่าพ่อปู่พญานาคนี่แหละช่วยดนบันดาลให้เธอประสบความสำเร็จ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าสาวเอ๋เขาไม่มีตัวเลขมาฝากนะ
พูดมาถึงตรงนี้พลอยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่
ไปค่ะไปส่องดูที่แผ่นทอง
รำถวายมาหนูก็มีแผ่นทองมาฝากคุณผู้ชม
และในแผ่นทองนี้เขามีตัวเลข
เลขนี้ดิฉันชอบมากเลยแปดสี่สองคุณผู้ชม
มันคล้ายกับเลขทะเบียนรถคุณ
เขาบอกว่าเลขสี่กับเลขสองสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะถือว่าเป็นเลขมงคล

เลขสี่เนี่ยมันเป็นเลขของความมั่นคงเข้มแข็ง

ฉันไม่ได้เป็นคนที่งมงายแต่ว่าแค่เชื่อพวกนี้
แล้วถ้าเลขสามหกสามเจ็ดนี้ยังไงคะ?